ไปดูที่จังหวัดพังงากันนะคะ ทางด้านของเจ้าหน้าที่สนที่กำลังทหารหลายหน่วยงานเลยเข้าตรวจสอบท่าทรายค่ะ
แล้วก็มีการยึดรถแบ็คโฮลแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆด้วย เนื่องจากตรวจสอบพบว่ามีการบุกรุกแล้วก็รุกล้ำเข้าพื้นที่ป่าค่ะ
นายสกลจันทรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา ผู้นำท้องถิ่น ทหารและเจ้าหน้าที่หลายภาคส่วน เข้าตรวจสอบท่าทรายนาควารีที่อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา
ซึ่งต้องสงสัยว่าบุกรุกที่ป่าชายเลนและป่าสงวนแห่งชาติป่าคลองทุ่งมะพร้าว ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าที่ดังกล่าวมีเอกสารสิทธิ์เป็นนสสามกจำนวนสี่แปลง
รวมเนื้อที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ไร่ สี่ งาน แปดสิบ ตารางวา ตรวจสอบเพิ่มเติมพบมีการขออนุญาตดูดทรายจากสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดพังงา
แต่มีการดำเนินการเกินขอบเขตพื้นที่ลุกล้ำเข้าในเขตป่าสงวนแห่งชาติคลองทุ่งมะพร้าวแล้วก็ป่าชายเลน
เจ้าหน้าที่จึงได้ยึดรถแบ็คโฮลหนึ่งคันรถบรรทุกหนึ่งคันและหัวดูดทรายจำนวนหนึ่ง
พร้อมลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานเพื่อส่งดำเนินคดีต่อไป นายนพประสิทธิ์อุดมสุวรรณกุลนายอำเภอท้ายเหมืองบอกว่า
ได้รับเรื่องร้องเรียนว่ามีท่าทรายบุกรุกพื้นที่ป่าชายเลนก็ขอให้มาตรวจสอบ
เบื้องต้นหากพบว่าท่าทรายดำเนินกิจการเกินขอบเขตในเอกสาร หรือเข้าในแนวเขตที่ดินป่าชายเลนหรือป่าสงวนแห่งชาติ
ก็ต้องให้หน่วยงานที่รับผิดชอบในพื้นที่นั้นเข้าแจ้งความดำเนินคดีต่อท่าทรายดังกล่าว
แล้วก็พร้อมที่จะให้ความเป็นธรรมแก่ท่าทรายด้วยถ้าหากว่าไม่พบการกระทำที่ผิดกฎหมาย